ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยู่กับเราอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
ค่ะอ่าเมื่อวานนี้ใครเห็นข่าว
ตกใจนะคือคือตอนแรกคือถ้าไม่บอกว่าเป็นเรซินทุกคนก็คิดว่ามันคือของจริงเพราะมันเหมือนมากอะ
แกนกล่องพัสดุที่จะส่งไปสหรัฐกล่องหนึ่ง
ข้างในมันเหมือนมีซากศพเด็กทารกอยู่แกะออกมาดู
อ้าวนี่ฮะ เหมือนลูกกรอกเนี่ยฮะ มันเหมือนจริงจริงนะ
เพราะว่าทางปรายศนีย์ท่ากาศยานสุวรรณภูมิบอกว่า
ต้องส่งคืนพัสดุคือไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ไม่ผ่าน
เพราะมันมีลักษณะเหมือนกับของที่ต้องสงสัย
มันเหมือนซากศพเด็กแล้วต้องส่งไปตรวจพิสูจน์อย่างนี้นะฮะ

ไม่ได้เป็นซากศพซากสัตว์

เนี่ยคือสภาพขนาดนี้คือโอ้ย
เราก็มีอะไรให้ส่งออกเยอะแยะนะ เนอะทำไมเราไม่ส่งอะไรที่มัน ที่มันน่าดูกว่านี้นะ
แต่มันมีกลุ่มคนอยู่ใช่ไหมที่เขาทำของพวกนี้ เขาชอบ
เครื่องรางของขลังหรือว่าคนที่เขาสั่งเนี่ยมันก็มีนะฮะแล้วในกล่องก็ยังมีการเขียนข้อความโฆษณาชวนเชื่อไปถึงผู้รับนะฮะที่ปลายทางค่ะ
ลักษณะบอกว่ามันจะปกป้องคุณจากความชั่วร้ายได้นี่ฮะ ตรวจสอบตามชื่อที่อยู่เนี่ยนะครับ
ทุกผู้ชมครับคือปลายทางเนี่ยคือฟอริดาของสหรัฐนะฮะอ่าส่วนต้นทางนะ
ชื่อคนส่งเนี่ยตามบ้านเลขที่อยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดทับห้า
โนเบิลโฮมถนนอุทยานเขตทวีวัฒนากรุงเทพ ประเทศไทย
ค่ะอ่ารหัสปรายศนีย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์
ผู้รับอยู่ที่เมืองแทมป้ารัฐฟอริดาสหรัฐ
มีรหัสปรายศนีย์อะไรเรียบร้อยนะครับ ลูกกรอกในเนี้ย
ลูกกรอกเนี่ยว่ากันว่านำมาบูชาจะมีโชคมีลาบค้าขายร่ำรวยปกป้องคุ้มครอง
พอเราตรวจสอบจากที่อยู่แล้วคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยตามไปอยากจะรู้ว่าเออต้นทางมันยังไงกันล่ะ
ถึงส่งออกลูกกรอกโกอินเตอร์แม้จะเป็นเรซิน
ไม่ใช่ซากศพของเด็กจริงก็ตามค่ะนี่ฮะคุณภูริพัฒน์ก็ไป
ไปถึงก็กดกริ่งหน้าบ้าน แม้เขาจะเปิดประตูไว้ก็ต้องกดกริ่งก่อน
เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะว่าเอา นี่ฮะ ก็ไปเจอนะฮะเจอเจ้าของบ้านนะ เดี๋ยวหาบุกรุก
อยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านถนนอุทยาน
เขตทวีวัฒนากรุงเทพนะครับ ก็ตะโกนเรียกอยู่นานนะฮะ
ถามเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรจนมีเนี่ยฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็ออกมาแล้วเขาก็ยอมคุยด้วยนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับ เป็นบ้านเลขที่ตามที่อยู่บนกล่องพัสดุเลย
เขาบอกว่าที่อยู่บนกล่องพัสดุคือเลขที่บ้านของเขาจริง
เลขที่บ้านหลังนี้นี่แหละที่คุณภูริพัฒน์ยืนคุยอยู่ด้วยเนี่ย
บ้านหลังนี้เลยแต่คนส่งคือเพื่อนของเขาค่ะ
เพื่อนเขาอยู่ที่นครปฐมขอยืมที่อยู่เขาส่งพัสดุ
อ่าซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนอะจะส่งอะไรไปอืม
เขาก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะส่งเรซินที่เป็นลูกกรอก แต่ยอมรับว่าเพื่อนขายของออนไลน์
ก็ประกาศขายตามเว็บไซต์ ชื่อดังทั้งในไทยในต่างประเทศอะไรพวกนี้
ขายมาหลายปีแล้วด้วยแล้วก็ยืมที่อยู่ของเขา
พอเห็นข่าวแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเขาตกใจมาก
กับแม่เขาก็ตกใจเพราะว่านี่มันที่อยู่บ้านเรานี่ลูกนะ
หลังเกิดเรื่องก็เลยโทรไปคุยกับเพื่อนแล้วแต่เพื่อนปิดมือถือนะ
พยายามจะโทรไปหาแล้วเพื่อนปิดมือถือ
ส่วนพ่อกับแม่ก็บอกเขาว่าจากนี้ไปห้ามเลยนะ
อย่าไปให้ใครใช้ที่อยู่บ้านของเราส่งของอีกเดี๋ยวเรื่องเดือดร้อนมันจะตามมาอีก
มันอันตรายดีที่อันนี้มันเป็นแค่เรซิน ถ้าเกิดมันเป็นของที่ผิดกฎหมายจริงๆขึ้นมา ใช่
โอ้โห ยาเสพติดเนี่ยคดีเยอะแยะนะ งานเข้าเลยนะคะ
เรื่องใหญ่เลย ฟังเสียงเจ้าของบ้านตามที่อยู่พัสดุหน่อยนะครับ

ยังไม่มีแล้วคุณบอกเขาด้วยอย่ามายุ่ง

มันไม่ได้ผิดกฎหมายมันเป็นเลสติ้นแล้วความเชื่อ

เขาบอกถ้าเกิดอย่างนี้มันสร้างผมซวย

มันก็เป็นแค่เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งเท่านั้น

แต่ก็ฝากบอกว่าถ้าจะตรวจสอบหรือตำรวจจะไล่ตรวจสอบไล่จับเนี่ยโอ้โหมันมีอีกหลายร้อยหลายพัน
ร้านธุรกิจที่มันมีลักษณะอะไรอย่างเงี้ยไปตรวจพวกนั้นดีกว่า ใช่คือต้องบอกว่าพวกเครื่องรางของขลังเนี่ย
ฝั่งเอเชียเนี่ยค่อนข้างแบบคือมันมีตลาดใหญ่นะเป็นตลาดใหญ่ได้รับความนิยมมากนะคะ
พูดถึงตลาดขายพวกเครื่องรางของคลังกุมารทองอะไรพวกนี้เนี่ยนะอืม
ต้องไปตลาดท่าพระจันทร์ ก็เหมือนที่พ่อหนุ่มคนเมื่อสักครู่บอก ใช่
พี่ไปดูท่าพระจันทร์เนี่ยเยอะแยะ ต้องไปที่นั่นแหละค่ะทีมข่าวเราก็ไป
ก็ไปตามเขาบอกเลยครับก็ไปพยายามไปถามหาข้อมูลต่างต่างนานาอืม
คุณอุ๋ยเชื่อไหมไม่มีใครให้ข้อมูลเลย เขากลัวถูกตรวจสอบอะ
เขาก็ไม่อยากไม่อยากที่จะแบบไม่เอาอย่าถ่ายร้านเขาได้ไหม
อืมมีร้านเดียวเท่านั้นแหละค่ะยอมคุยกับเราอืม
คุยเป็นเรื่องเป็นราวยอมไม่ถ่ายด้วยคือร้านของเฮียนโม อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เขาขายเครื่องลางของขลังมาเป็นสิบสิบปีแล้ว ว่ายังไงเฮียว่า
คำแรกเฮียนโมบอกเลยบอกว่าโอ๊ยทุกวันนี้ตลาดเครื่องรางของขลัง
ลูกกรอกก็ดีกุมารทองก็ดีซบเศร้า อ๋อซบเศร้าเหรอ
มีเป็นตลาดนะตอนนี้ตลาดฝั่งเนี้ยลูกกรอกกุมารทองเนี่ย
ซบเศร้าแต่ตลาดออนไลน์นะ นิยมมาก อ๋อคือเขาไม่มาเดินซื้อ
เดินดูแล้ว ไม่มาเดินซื้อเดินเลือกหน้าร้านกันแล้ว
เขาสั่งออนไลน์กันเพราะอะไรฝั่งยุโรปกับอเมริกานิยมมากเลย
ตลาดมันเทไปโซนตะวันตกแล้วโซนเอเชียไม่ค่อยมีใครสนใจแล้ว
ครับส่วนใหญ่ถ้าไม่ซื้อไปบูชาก็ซื้อไปเป็นของฝากค่ะอืม
แล้วก็เลยพอขายออนไลน์ก็ทำไงอะก็ต้องส่งปรายศนีย์อะสิ ครับ
ไม่มีของจริงสักชิ้นเป็นปูนปั้นไม่ก็โลหะหลอมทั้งนั้นแหละ
ใครซื้อไปเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าซื้อแล้วก็บูชาได้เลยนะต้องไปปลูกเสกก่อน
ถึงจะเอาไปยึดเหนียวทางจิตใจตัวเองกันได้ อืม
เมื่อก่อนจะเป็นแค่ชาวเอเชียนะพวกเครื่องราง
อยู่แถวสิงคโปร์มาเลเซียอะไรพวกนี้ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ข้ามไปถึงพวกยุโรปแล้วยุโรป
พวกยุโรปจะมาซื้อเครื่องลางพวกแปลก
เหมือนกัน เขาซื้อไปทำไมกันพี่?
มันบ้านเขาก็มีเครื่องหลางเหมือนกันนะครับแต่มันไม่เหมือนเรา
บ้านเขาก็เป็นแบบรูปแบบอะไรขนนกกระต้าวกระต่ายอะไรพวกนี้
แต่บ้านเราเป็นแบบเป็นงานหล่องานปั้น
มันก็เหมือนเขาซื้อไปฝากคนบ้านเขา
เหมือนของที่ระลึกครับที่เขาเข้ามาซื้อกัน
เป็นแค่เรซินครับแต่ถ้ามันผ่านการปลุกเสก
ในความเชื่อถือของเราก็เหมือนต่างชาติ
ถ้าผ่านการปลุกเสกเขาก็เชื่อถือ อืมอ่า
คือทีนี้เฮียนโมบอกว่าปัญหาก็คือว่า

เป็นเรซินเป็นเหล็กที่ทำมาลักษณะเหมือนลูกกรอก

แต่ถ้ามันติดขัดจะเป็นกฎเป็นระเบียบอะไรที่มันส่งออกไปไม่ได้เนี่ย
อันนี้เฮียนโมเขามองว่า อยากจะให้แก้ให้ส่งให้ได้ดีกว่าไหม

ได้เป็นการส่งเสริมตลาดส่งเสริมเศรษฐกิจอะไรแบบนี้
ส่งเสริมตลาดด้านนี้ไปเลยเพราะว่าอย่างลูกกรอกหรือกุมารทองเนี่ย

อันนี้มุมมองของเฮียนโมเขานะเพราะว่าต่างชาติเขาเขาต้องการอะ
เขาสั่งมาก็จะได้มีการส่งออกไปอย่างนี้นะครับ

ก็แล้วแต่คนจะเชื่อกันนะคะคุณผู้ชม